เขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้นะมันมีอะไรดีให้เราดูจ้า

นี่มันบอลกระดาษนี่ใช่ไหม

ใช่มันคือบอลกระดาษหรือ
อีกชื่อหนึ่งคือพญากาเผือกนั่นแหละ

มันก็มีความแปลกประหลาดไป

ว่ากันว่าอะไร
ต้นพญากาเผือกกับต้นบอนกระดาษเผือกนี่นะคะ

มันนอกจากเสริมมงคลเสริมวาสนาบารมีแล้วเนี่ยนะคะ
มันอาจจะให้โชคให้ลาบได้ด้วย

ตำบลเจดีคำอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวค่ะ

แล้วก็ทำงานด้านพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนะ

นิยมรวมไปถึงโชคลาภ

ตามหาอยู่นานตั้งสามสิบปี

เอามาแทนก่อนแล้วกัน เขาว่าอย่างนั้นอะ อ๋อเหรอมันคล้ายกันเหรอ

ลูกเอาไว้ที่บ้านก่อนแล้วก็ตั้งชื่อให้เรียกเป็นว่าแม่แก่
จากนั้นก็เริ่มจุดทูบเทียนบูชาภาวนาบอกว่า
ขอให้พบกับต้นพญากาเผือกสักครั้งหนึ่ง
แล้วเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็มีหน่อต้นบอนออกบริเวณข้างต้นแม่แก่นั่นแหละ
ในกระถางเดียวกันแต่หน่อแยกออกมา
ลักษณะหน่อเนี่ยเป็นสีขาวไข่มุกแบบสวยๆผ่องๆมาเลยค่ะ
พี่ธนกรก็เลยทำการแยกกระถางออกมาปลูกจนเติบโตเติบใหญ่สวยงามอย่างนี้
แถมยังออกลูกออกไข่ออกนอ
นั่นไงออกมาอีกถึงเจ็ดต้นด้วยกัน
เขาก็เลยบอกว่ากิจการเพาะต้นไม้ของเขาก็เลยขายดิบขายดี
ของคุณธนกรคือคุณฉัดแก้วซึ่งเป็นผู้ชื่นชอบด้านการเสี่ยงโชคกันบ้าง
นี่พี่เขามายืนยันด้วยตัวเองเลยบอกว่าปกตินะ
ดิฉันก็มักจะมาจุดธูปขอโชคลาภแล้ววิธีการขอก็คือ ดูตามเส้นลายใบค่ะ
มันไปทางไหนบางทีดูไม่ชัดก็อะจุดทูปเสี่ยงทายไปเลย
เดี๋ยวนี้ฉันกลับไปจุดเลย เอาจุดเลยดิ
แต่บางทีมันก็ไม่ชัดเหมือนกันนะเออมันก็แล้วแต่จังหวะ
เนี่ยพี่ก็เลยแนะนำวิธีแล้วกันถ้าหากน้องใบตองอยากจะกลับไปดูใบบอนกระดาษที่บ้าน
ดูเส้นลายมันจากแกนกลางมันมันเฉียงออกไปยังไงมันแตกแขนงแบบไหน
เมื่อวานดูอยู่นะ เหรอมันมีหนอนหรือทากลูกกินใบมันไปใบนึง แล้วเป็นไง คุณ
จริงอันนี้พูดจริงเมื่อวานเฮ้ยเฮ้ยใบหายไปไหนเหลือแต่ก้านน่าจะหนอน
ตายแล้ว ไม่มีใครดูแลน้องเลยอะสิยังเขาต้องได้ไปบำรุงเลยจะได้โชคได้ลาบด้วยความเป็นสิริมงคล
มันก็เป็นความเชื่อแหละ คือที่เขาเรียกพญากาเผือกอะเพราะว่ามันบอลอะมันจะออกเป็นไข่
ที่เขาเรียกเวลาเขาจะไปแบบว่าแยกอะเขาจะต้องใช้ไข่ใช่ไหมมันก็เหมือนกับอีกาที่ฟักไข่ออกมา

น่าจะใช่ ซื้อปะล่ะ แล้วขายไหมต้นที่บ้าน
นั่นไง คนร้อนเงิน
อย่าไปท้าถามก็อย่างนั้น อยากซื้อก็ซื้อเลย
จุดทูปเดี๋ยวถ่ายรูปไปดู ปัญหา
ไม่มีตังค์นี่แหละ คุณผู้ชมฮะ